คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

เจ้าของรถบอกเดินเข้าบ้านไป

เฮ้ยหรือมันเป็นอย่างที่ฉันคิดมันมีโจรมาขโมยรถฉันใช่ไหม

เรียกคนแถวนั้นมาช่วยกันหารถล่ะค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนี่นี่นี่มาละไหลมาละ

รถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงินป้ายทะเบียนกไก่วแหวนแปดเก้าห้าสองอุดรธานี
ไหลมาค่ะไหลมาแบบช้าๆแล้วสุดท้ายไปจบที่ตรงไหน
ก็จอดหัวทิ่มลงหนองอยู่แบบนั้นนะคะ
เขตเทศบาลนะคะเมืองหนองบัวลำพูนั่นแหละ
รถคันนี้ถลายลงหนองลึกกว่าสองเมตร
โชคดีตรงนั้นมันมีป่ากกคุณ
แล้วก็มีต้นทูบฤษีขึ้นมามันก็หนาแน่นแหละ
หญิงภรรยาเจ้าของรถนะคะก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาดูด้วยความตื่น
ตกใจเพราะคิดว่ารถตัวเองหายแล้วมีโจรขโมยแน่
โทรเรียกโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจตำรวจต้องสกัดจับนะรถน่าจะโดนขโมย
โถคุณตำรวจก็รีบช่วยกันใหญ่เลยสกัดจับกันจ้าละวัน
สุดท้ายเจ้าตัวโทรไปแจ้งบอกพี่ตำรวจเจอรถแล้วนะ
พนักงานขนส่งเอกชนรายหนึ่งค่ะที่อยู่อีกฝั่งถนนพี่ปารบบอกแบบนี้
เห็นรถไหลมานะเลยวิ่งไปดูเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถไหล
สงสัยมีใครเป็นอะไรอยู่ในรถหรือเปล่าพอไปส่องดูอ้าวทำไมไม่มีคนขับ
ไปดูกล้องวงจรปิดตอนแรกเห็นแวบๆรถไหลลงมาเอง นึกว่าคนขับมันหลับในอยู่ในรถ แล้วคนที่ชื่อว่าพี่ประจักษ์อายุ สี่สิบสาม ปี คนนี้ก็เป็นเจ้าของ ครับ
รถนะคะ สุดท้ายติดต่อรถยศมาลากรถขึ้นจากหนองแล้วนะ ก็ไม่พบร่องรอยความเสียหาย
ส่วนภรรยาพี่แจ๋วเนี่ยบอกแบบนี้ขับรถไปทำธุระแหละมาจอดหน้าบ้าน
ก่อนเกิดเหตุรถมันไหลลงไปเองอะ
ก็โทรแจ้งเลยนะ ตกใจเป็นคุณคุณตกใจไหมล่ะ ตกใจอะเนอะ
คุณเข้าไปในบ้านคุณออกมารถคุณหายไปอะ เอออาบน้ำแป๊บเดียว
รถไปไหนแล้ว เออที่สำคัญคุณมันไม่ใช่แค่เรื่องรถไง
คุณคิง พี่แจ๋วแกบอกแบบนี้ว่ามันมีเงินอยู่ในรถก้อนหนึ่ง
เพราะอะไรที่บ้านเป็นศูนย์จำหน่ายนมเปรี้ยว
ถ้าเกิดว่ารถหายไปเงินมันก็หายไปด้วย ก็ดีใจแหละครับ
ที่สุดท้ายเนี่ยรถไม่ได้หายบอกแบบนี้ด้วยนะ
เลขรถคันนี้ออกบ่อยมากนะจ๊ะอ่าเธอเองเคยถูกมาแล้ว
ส่วนสาเหตุรถไหลเนี่ยเดี๋ยวก็แน่นอนแหละไม่ได้ดึงเบรกมือคุณนะ
ก็เป็นเหตุรถมันก็ไหลลงไปแบบนั้นเอาเป็นว่ายังโชคดี
ตรงที่ว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง อืม ค่ะ รถได้คืน เพราะไม่ได้ใส่เบรกมือ
ก็ระมัดระวังในครั้งต่อไปด้วยนะครับที่